ช่วงนี้ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับที่จังหวัดภูเก็ตเป็นกระบะสองคันคันหนึ่งเนี่ยสีดำคุณผู้ชมเข้าโค้งมานะเหมือนจะหลุดโค้งคุณผู้ชมข้ามเกาะกลางไปพอข้ามไปอีกฝั่งเป็นกระบะเหมือนกันสวนมานี่ฮะนี่ภาพนี้เนี่ยทางขวานี่นะคุณผู้ชมอยู่เลนขวานะไปแล้วนู่นน่ะแล้วเหมือนจะเสียหลักแล้วพุ่งข้ามไปนั่น
ก็พังยับเยินครับ คนขับกระบะสีขาวชื่อว่านายสุเทพ บาดเจ็บติดซากเอ่อติดคาซากรถนี่ กระบะไททันสีดำคันนี้เนี่ยโอ้โห ตะแคงข้างแบบนี้ส่วนคันขาวสภาพหนักกว่าอีกฮะ โอ้โหฝั่งคนขับนี่โดนชนไปยับเลย นอกจาอืม กนายสุเทพคนขับกระบะขาวที่เจ็บติดคาซากรถเนี่ยมีคนที่นั่งมาด้วยกันบนรถอีกคนหนึ่งก็บาดเจ็บไปเหมือน
กัน เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างเนี่ยนำตัวคนขับก็คือนายสุเทพออกมาจากตัวรถ ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลครับนี่คือสภาพด้านในรถของกระบะสีขาว
โอ้โห มันยู่มาถึงบริเวณที่นั่งคนขับเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานครับ ยับมากตรงนั้นนะคะ
แล้วก็เคลื่อนย้ายรถทั้งสองคันให้พ้นจากช่องทางการจราจร
หลังจากคนขับกระบะหายดีเมื่อไหร่เนี่ย
หลังจากออกจากโรงพยาบาลได้เดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ